ได้เวลาแล้วนี่มันเก้าโมงกว่าแล้วคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้มันวันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโลกด้วย
เราเชิญชวนคุณผู้ชมคุยกันอยู่แล้วว่าถ้าพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วคุณนึกถึงอะไร

เพราะว่าที่อุบลเขามีอยู่หนึ่งร้านนะ
ที่เขามีเมนูขวัญใจเด็กอนุบาล
ไม่แน่ว่าจะเป็นขวัญใจพวกเราด้วยก็ได้
ที่ว่านี้จะเด็ดแค่ไหนติดตามในช่วง

ขับไปถึงหน้าโรงเรียนก็จอดค่ะ
เป็นรถพ่วงข้างที่เรียกว่าโอ้โหมาทีไรเด็กวิ่งกรูใส่เลย
เขาจะขายอยู่ที่บริเวณสามแยกเทศบาลนครอุบลราชธานีข้างโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี
นี่คุณป้ามาถึงปุ๊บตั้งร้านเลยจ้า
ร้านนี้คือร้านผัดมาม่าป้าแมวนะจ๊ะ
ตอนนี้เป็นกระแสสุดฮอตในโซเชียลเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ต้มหมี่กึ่งทีงี้เลยเหรอ นี่เขาต้มที
ใช่แล้วจะได้ไม่เสียเวลาเด็กรอไง

ถึงเวลาเขาก็นี่ค่ะมาตั้งร้าน
ขับรถมารอเลยเพราะว่าใกล้แล้ว

เขามาตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสองนะคะ
นักข่าวเราไปสอบถามป้าแมวเลยว่า
เรื่องราวชีวิตป้าแมวเป็นยังไงมาไงถึงได้มาขาย
ป้าแมวบอกว่านะเมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพรับจ้างมาก่อนนะคะ
แล้วก็มาขายผัดบะหมี่กึ่งเนี่ยประมาณสิบหกปีแล้ว
เริ่มแรกเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่อย่างหรอก
ปัจจุบันเริ่มมีหลายรสหลายสูตรแล้ว
แต่รสชาติที่เด็กชอบส่วนใหญ่ก็จะเป็น
คาโบนาร่าที่ไม่เผ็ด

ชีสเข้าไปด้วยชอบยืดไงเด็กอะ

แล้วก็ยังมีสไตล์ญี่ปุ่นใส่โชยุเข้าไป
ซึ่งมันเป็นทางสูตรของทางร้านไม่เหมือนใครเลยนะ

นี่เด็กบอกชอบแบบนี้ป้าป้าทำให้หน่อย

แล้วถ้าหากว่าใครบอกอยากจะใส่หมูเพิ่มไข่

ใช่ เออ ป้าแมวป้าแมวใส่หมู ป้าแมวป้าแมวใส่ผัก
โอ๊ยป้าแมวบอกไอ้คุณชนะเงียบแป๊บนึง เออ
นี่คุณผู้ชมมันเป็นความสุขของเด็กนะ
เลิกเรียนต้องมามุงต่อแถวเพื่อที่จะให้ป้าแมวทำให้ทาน
ซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงคุณชิสาน้องใบตอง

นี่แหละเป็นความเชี่ยวชาญที่ป้าแมวขายมานานนะคะ
เด็กบอกอูชอบมากเลยมาอุดหนุนป้าทุกวัน
ป้าจะขายตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
เห็นเด็กทานแบบนี้แล้ว

ก็ไม่ว่ากันก็ไปต่อแถวรอนิดนึง
แนะนำไปช่วงที่เย็นหน่อย

ผมเห็นมาถึงก็ลุมเลยครับ
น้องเขาหิวไงเลิกเรียนแล้ว

อะไรรู้ไหมเท่าที่ดูผมเคยดูในติ๊กต๊อกเขา
เขาจะตัดเขาจะตัดตัดซองรอ
แล้วเหมือนถือถ้วยรอเขาจะรู้ว่าของใครเป็นของใคร
ถูกต้องนี่แหละเป็นสีสันของเด็กในช่วงเลิกเรียน